ช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่อาจจะมีหอยเราจะมาเก็บหอยมาปิ้งกินอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศได้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวประจำสุดสัปดาห์แล้วนะคะ
บางพื้นที่ที่ฝนตกก็ตกเหลือเกินบางพื้นที่ยังไม่ตกอาจจะมีโอกาสตกสัปดาห์นี้ก็ได้นะคะ
ระยะนี้ฝนยังคงเยอะอยู่แล้วอิทธิพลของทกสุรีไม่ได้มีผลกับเราแล้วตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนที่มีผลกับเราคือร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนของประเทศไทยแถบภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
รวมถึงลมประจำฤดูคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้บริเวณทะเลอันดามันนี่แหละค่ะ
ยังคงเป็นปัจจัยทำให้ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยยังคงมีฝนอยู่ตกหนักบางแห่งตกกระจายบางแห่ง
สังเกตง่ายพื้นที่ไหนต้นไม้เยอะตรงนั้นแหละค่ะจะตกเยอะนะคะโดยเฉพาะบริเวณที่ราบเชิงเขาพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่ราบลุ่มต่างๆนะคะ
รวมถึงทางภาคใต้ในทะเลก็มีฝนตกแล้วจุดใดที่มีฝนคลื่นก็สูงด้วยโดยเฉพาะอันดามันค่ะ
ใกล้กับจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังเนี่ยนะคะจะมีฝนตกชุกแล้วก็จะมีคลื่นสูงด้วยดังนั้นแนะนำว่าชาวเรืองดออกจากฝั่งในระยะนี้ไปก่อนนะคะ
การกันวันนี้ถึงวันที่สองสิงหาคมค่ะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
เตือนพื้นที่รุ่มต่ำที่ลาดเชิงเขาระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มนะคะ
ดังนั้นใครอยู่พื้นที่รุ่มต่ำควรเร่งยกของขึ้นสู่ที่สูงโดยเฉพาะของมีค่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองมากหน่อยร้อยละ สี่สิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ดังนั้นนะคะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะบางแห่งที่มีต้นไม้เยอะค่ะ
ส่วนทะเลภาคตะวันออกจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนตกหนัก
ดังนั้นแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งหรือใครจะไปท่องเที่ยวทะเลมีกิจกรรมทางน้ำก็ต้องทำใจเอาไว้ด้วยว่าอาจจะไม่เป็นใจเท่าไหร่นะคะ
ส่วนภาคใต้ช่วงนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
ตกหนักฝั่งอันดามันให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วย
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองบนท้องทะเลคลื่นก็จะสูงมากหน่อยนะคะ
เรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้กันค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งตกหนักบางจุดให้ระมัดระวังปัญหาน้ำท่วมรอการระบาย
และส่วนใหญ่ฝนจะมาในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำหลากค่ะคุณผู้ชม
สิงหาคมกันยายนตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกเอาไว้
โอกาสดีคือกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะคะแต่สิ่งที่ตามมาคือโรคภัยต่าง
โดยเฉพาะโรคฉี่หนูถ้าเกษตรกรหรือเราจะต้องเดินลุยน้ำเนี่ย
ช่วงน้ำท่วมให้ระมัดระวังนะคะหารองเท้าบูธใส่หน่อยก็ดีนะ
อันนี้เตือนภัยกันจริงส่วนใครก็ตามที่ทำการเกษตรแล้วอาจจะมีสิ่งกวนใจ
อย่างพวกหอยกำจัดมาเลยค่ะเก็บเอามาย่างกินเลยค่ะ
แต่ต้องดูด้วยว่าอันไหนทานได้ทานไม่ได้นะอันนี้ก็ขอเตือนกันเอาไว้ก่อน
ดูเหมือนว่าดิฉันจะเจอลาบอันโอชะแล้วหอยใหญ่ขนาดนี้กินทั้งหมู่บ้านล่ะคุณผู้ชม
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ